คุณผู้ชมที่จังหวัดสมุทรปราการต้องบอกว่าวุ่นวายกันทั้งวัดนะคะ
เพราะว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งแกมีอาการติดเหล้าแล้วก็ป่วยทางจิตเป็นผู้ป่วยทางจิตอยู่แล้วด้วย
คลุ้มคลั่งขึ้นมาค่ะไปไล่ตบหัวแม่ชีแล้วก็เอามีดอะไล่แทงพระแทงชีวิ่งหนีกันตะเลิดวัดเลยนะคะ
ต้องแจ้งตำรวจมาช่วยควบคุมตัวแกส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชม เป็นตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์กว่าสิบนายค่ะ
แล้วก็มีอาสาสมัครด้วยนะคะ ใช้อุปกรณ์ไม้งาม จับตัวหญิงคุ้มคลั่งที่ใช้มีดไล่แทงพระแล้วก็ชีในวัดคู่สร้างที่ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องกระจายกำลังกันปิดล้อมนะคะ
พอผู้หญิงคนนั้นเห็นตำรวจเท่านั้นแหละค่ะ
วิ่งหนีเลยเพราะรู้ตัวว่าจะโดนจับก็วิ่งหนีค่ะตำรวจก็วิ่งไล่ตาม
แล้วสุดท้ายก็จับตัวได้ในสุดเดี๋ยวคุณผู้ชมจังหวะนี้เห็นไหม
เธอเห็นตำรวจเดินเข้ามาใกล้ปุ๊บเธอลุกเลยอืมแม่ชีอภิญญากิมเยื้อน
วัยเจ็ดสิบปีเล่าให้ฟังบอกว่ารู้จักนะผู้หญิงคนนี้ชื่อนางแจ้ว
อาศัยอยู่ในวัดมาหลายสิบปีแล้วจริงนางแจ้วนี่เป็นคนนิสัยดี
ขยันแล้วก็ช่วยงานวัดตลอดเลยติดนิดเดียวค่ะคือติดเหล้า
แล้วก็ป่วยทางจิตมานานแต่พระแล้วก็แม่ชีที่วัดสงสาร
ก็เลยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวทจนหายแล้วนะ
แต่ปรากฏออกมากลับมาติดเหล้าเหมือนเดิมแถมระยะหลังไม่ยอมไปหาหมอด้วย
ก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาค่ะ อืมค่ะคือตอนเช้าอะค่ะคุณผู้ชม
แจ้วเนี่ยเดินไปตบหัวแม่ชีนะคะคือตบจนหน้าขมัมค่ะ
ตบคว่ำเลยอะ แล้วก็จะเตะแม่ชีด้วยนะคะ
จากนั้นนะคะนางแจ้วไปหยิบไม้ระแนงที่วางอยู่ข้างกุฏิพระ
วิ่งไล่ฟาดจนแม่ชีวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง นางแจ้วขึ้นไปบนศาลา
ทีนี้เป็นมีดหยิบมีดปลายแหลมวิ่งไล่แทงแม่ชีอีกรอบหนึ่ง

ค่ะ เขาก็มามามานั่งอยู่เนี่ยเดินไปเดินมาก็อันตรายใช่ไหม

เอาไม้ไปเมื่อเช้าเขาไล่ตีไล่ไล่ตีหัวแม่ชี
เพิ่งเป็นนี่แหละ ใช่ อ๋อเพิ่งจะเป็น เพิ่งจะเป็น
แล้วพอเขาได้มีดไปนี่เราไม่ไว้ใจแล้ว
ก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนะคะ
หลังจากนั้นก็ต้องประสานทางโรงพยาบาลจิตเวชนะคะ
นำตัวไปรักษาอาการต่อไปนะคะ